มีการโพสต์คลิปในโลกโซเทียลค่ะ บอกว่ามีผู้ชายคนนึงเนี่ย
อ้างตัวเป็นตำรวจแล้วก็ยัดยาเสพติด

ปรากฏว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ
เราไปดูรายละเอียดอันนี้กันหน่อยค่ะพลตำรวจตรีสาครทองมุนี
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า
ได้พูดถึงกรณีที่มีประชาชนโพสต์คลิปในโลกโซเทียลนะคะ
ว่าถูกชายคนนึงอ้างว่าเป็นตำรวจแล้วก็ยัดยาเสพติด
ตรวจสอบแล้วเนี่ยตำรวจคนดังกล่าวสังกัดชุดสืบสวนสอบสวน
ปราบรามการจรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์ตำรวจภูธรภาคเก้า
ตอนเกิดเหตุรถในคลิปเป็นรถที่มีลักษณะ
ต้องสงสัยค่ะคุณผู้ชมอย่างที่เห็นในภาพ
คือเป็นรถเก่าแต่ว่ายังป้ายแดงอยู่
ตำรวจเขาเลยขอตรวจค้นแต่คนที่ขับรถ
กลับขอดูบัตรประจำตัวของตำรวจแล้วก็ขอตรวจตำรวจแทน

จนกระทั่งเกิดเหตุชุลมุนอย่างที่เห็นในคลิปนะคะ
ดังนั้นพอไปตรวจสอบแล้วเนี่ยคนโพสต์คลิปคือ
นายนบพลผลบุญเป็นชาวจังหวัดสงขลา
เคยมีประวัติถูกจับคดียาเสพติด
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในพื้นที่พัทลุงค่ะ
ได้สั่งตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงแล้ว
หลังจากคลิปออกมาเมื่อสองวันที่แล้วนะครับ
ก็ในขณะนี้เนี่ยเบื้องต้น
ตำรวจที่ไปขอทำการตรวจค้นนี่
เป็นตำรวจชุดปราบปรามโจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์
พอเข้าไปเห็นรถผิดปกติว่าเอ๊ะทำไมรถเก่าทำไมติดป้ายแดงอยู่ลักษณะนี้ครับ

ก็อยากเข้าไปขอตรวจสอบข้อมูล
ปรากฏว่าพอเข้าไปเขาก็แสดงบัตร
ตำรวจให้ดูนะครับ
เสร็จแล้วคนที่อยู่ในรถเนี่ยก็อยากจะขอตรวจค้นตำรวจด้วย
ว่าตำรวจเนี่ยมีอะไรอยู่ในตัวบ้าง
ตำรวจก็แสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยการ

ให้ตรวจค้นแต่โดยดีก็คือ

กระเป๋ามาเอากระเป๋าออกมาให้ดู
ก็มีพวงกุญแจแล้วก็ถุงถุงยาอม

หลังจากนั้นก็ในคนในรถก็โวยวาย
เหมือนกับในคลิปที่ที่ปรากฏอยู่ในคลิปนะครับ
พลตำรวจรีสาคอนยืนยันนะคะ
ว่าไม่ได้สั่งย้ายนายตำรวจที่อยู่ในคลิป
คือตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะให้
ตำรวจนายนี้ออกมาชี้แจงข้อที่จริงต่อสังคมหรือเปล่า
เนื่องจากว่าการโพสต์คลิปนี้มันไม่ใช่เรื่องจริง
เป็นการสร้างความเสื่อมเสียให้กับตำรวจ
ล่าสุดตำรวจภูทรตะโหมดจังหวัดพัทลุง
เรียกตัวบุคคลทั้งหมดที่อยู่ในคลิป
เพื่อมาสอบปากคำและหาข้อเท็จจริงสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ